การที่ไม่ไม่เข้าร่วมโคแวคผมก็ย้ำอีกทีนะครับ
ตั้งแต่แรกนั้นผมผมคิดว่าไม่ใช่การตัดสินใจที่ผิดพลาด
ผมต้องรับฟังพินาอย่างรอบครอบนะครับ
จากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องผลได้ผลเสียของประเทศชาติในภาพรวม
ประเทศไทยนั้นอยู่ในกลุ่มประเทศที่สั่งซื้อวัคซีนเอง
ทำให้ณช่วงเวลานั้นถ้าเราเข้าร่วมโครงการ
เราจำเป็นต้องวางเงินมัดจำในวงเงินที่สูง
อีกทั้งเราไม่สามารถจะกำหนดเวลาในการรับวัคซีนได้อีกด้วย
ก็ยังไม่สามารถจะจ่ายวัคซีนได้ตามที่ต้องการ

แต่ในปัจจุบันนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงในกฎิกาหลายอย่างนะครับ
เราก็พินาเข้าไปร่วมได้นะครับ
ถ้ามันมี ความพร้อมนะครับในหลายเรื่อง
ประเทศมหาอำนาจนั้นต่างก็จับจองนะครับ
เห็นได้ว่าหลายประเทศก็มีตัวเลขเยอะแยะไปหมด
ประเทศก็ได้จริงหลายประเทศก็ยังไม่ได้จริงได้ไปครบ

ไว้สำหรับประเทศตนเองนะครับจนมากเกินพอ
นะก่อนที่จะทยอยกระจายให้กับประเทศต่างๆที่จองผ่านโคแวคในภายหลัง
อันนี้มันอาจจะเป็นความเสี่ยงที่เราควบคุมไม่ได้นะครับ
ถ้าเราไปวาดหวังไว้ตรงนั้นแต่ที่เดียวนะครับ
หลายประเทศในอาเซียนที่เขาร่วมโคแวคนั้นได้รับวัคซีนจากโคแวคแล้ว
ถือว่าเป็นสัดส่วนที่น้อยมาก
ประเทศรับเพียงหลักแสนหลักล้านต้น
เมื่อเทียบกับโคต้าการจองกับจำนวนที่ได้รับจริงนะครับ

ถือว่าเป็นจำนวนที่สูงกว่าหลายประเทศในอาเซียนได้รับจากโรงงานโครงการโคแวคนะครับ
แล้วเราก็จะรับคำยืนยันว่าเราจะได้ครบหกสิบเอ็ดล้านโดสภายในธันวาคมนี้นะครับ
เมื่อมีการแพร่กระจายเชื้อได้เร็วขึ้นหลายเท่าตัว
ผู้ติดเชื้อก็จะมีอาการรุนแรงมากยิ่งขึ้น
ทุกประเทศทั่วโลกกำลังสั่นคลอนในเรื่องนี้
และผมติดตามก็จะมีอีกหลายสายพันธุ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยนะครับ
วัคซีนรุ่นแรกของทุกยี่ห้อแน่นอนครับ
อาจจะมีประสิทธิภาพที่ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ
ระยะแรกก็ผมบอกแล้วการคิดค้นคว้ามาระยะแรก

เราก็ต้องพัฒนาการในเรื่องของวัคซีนต่อไป นะครับ
ในการหาข้อมูลในการจัดหาในการเจรจาสั่งซื้ออะไรในอนาคต

เพราะทุกประเทศกำลังได้ผลกระทบด้วยกันทั้งโลกทั่วโลก
เพราะรัฐบาลก็ได้โดยคณะแพทย์
และผู้เชี่ยวชาญทางแพทย์ของไทย
ก็พยายามศึกษาหาแนวทางการฉีดวัคซีนแบบไข้
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้วัคซีนสูงขึ้นและฉีดได้ในเวลาที่เร็วขึ้น
เกิดภูมิคุ้มกันเร็วขึ้นสอดรับกับการป้องกันการระบาดของไวรัสสายพันธุ์โรต้าได้ดีขึ้น
อันนี้เป็นเป็นจากที่เราทำนะครับแล้วมันก็เกิดผลมาตามนี้
ท่านก็บอกทางโน้นทางนี้ ไม่รับรองไม่อะไรต่าง
ทำไมเราไม่เชื่อมั่นระบบการสาธารณสุขของเราไม่เชื่อคุณหมอ
ไม่เชื่อคณะทำงานวิชาการอะไรของเราหรือครับนะ
ทำไมรัฐบาลจึงใช้ซีโนแวคครูย้ำเสมอว่าวัคซีนทุกชนิดมีประสิทธิภาพ
กันป่วยกันตายนะครับแต่จะไม่ตายเลยมันก็อีกเรื่องหนึ่ง
นะเพราะฉะนั้นก็ยังไม่เห็นใครทำได้นะครับในโลกใบนี้
ชิโนแวคนั้นเป็นเชื้อตายที่ชาวโลกใช้กันมาเนิ่นนานตั้งยุคแรกๆ
นะฮะแล้วคุ้นเคยกันดีเหมือนวัคซีนไวรัสตับอักเสบเอ
วัคซีนป้องกันโรคโปรลิโอรวมทั้งวัคซีนโควิดในปัจจุบัน
เช่นชีโนแวคชีโนฟาร์ม อันนี้สิ่งที่เป็นข้อพิจารณา
ก็คือผลข้างเคียงน้อยอยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้นะครับ
ไม่มีอันตรายมากนักนะครับแล้วเราสามารถสั่งซื้อได้
พร้อมส่งตามจำนวนและเวลาที่เราต้องการ อันนี้ด้วยความสัมพันธ์
ระหว่างประเทศกันด้วยนะครับเราจำเป็นต้องมีวัคซีนเพื่อมา
เป็นวัคซีนหลักวัคซีนเสริมให้เร็วที่สุดนะครับ
ในการพัฒนาผ่านสายพันธุ์ใหม่ก็ติดตามเจรจาหาซื้อต่อไป
การทำงานก็ต้องทำงานกันแบบนี้นะครับ ชิโนแวคใช้ในการฉีดไข้
โนแวคและแอสต้าเซเนก้า จะสามารถสร้างภูมิในเวลาที่สั้นกว่า
การที่จะรอฉีดแอสต้าเซเนก้าสองเข็ม
เนื่องจากไวรัสสายพันธุ์เดลต้าแพร่กระจายง่ายและเร็ว
นั่นคือ ข้อพินาและหลักการทางการแพทย์
ถือว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อน เพราะฉะนั้นการที่เราพูดกันในวันนี้
พรุ่งนี้ก็อาจจะเป็นข่าวพาดหัวอยู่หน้าหนังสือพิมพ์
ในประเทศที่เขาผลิตวัคซีนมามันก็จะมีผลกระทบอื่น
อีกเยอะแยะนะครับ ขอให้ใช้วิจารณญาณและภูมิปัญญาอย่างมาก
ทุกคำพูดที่กล่าวไปจะต้องท่านจะต้องมีความรับผิดชอบนะครับ